มาดูเรื่องของปืนผาหน้าไม้นะฮะอาวุธต่าง
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นผู้ที่มีอาวุธปืนพกติดตัวอยู่แล้ว

แต่ทีนี้ท่านต้องตรวจสอบระมัดระวังให้ดี
เพราะมันกลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบที่คุณสุภาษาจะเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะปืนนี่อาจจะไปทำอันตรายให้กับคนอื่นได้นะคะ
เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านฉางจังหวัดระยองที่ธนาคารไทยพาณิชย์
ตำรวจเขาทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ก็คือไปดูเป็นระยะอยู่แล้วที่ธนาคารแห่งนี้
ซึ่งในเข็มขัดมีปืนพกติดอยู่

แค่นั้นเอาแค่คำว่าปืนตกพื้นเนี่ยคนที่เห็นก็ตกใจอยู่แล้วนะคะ ใช่ครับ

ปืนลั่นนะคะกระสุนไปถูกเจ้าหน้าที่ของธนาคาร
ก็คือนางสาวชเนธทิพย์ผู้สุวรรณเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารกำลังให้บริการ
กำลังให้บริการประชาชนอยู่เลยนะคะ
เข้าที่บริเวณไหล่ด้านซ้ายและกระสุนนัดเดียวกัน
ทะลุไปถูกหน้าท้องของนายณเรศนวลศรีประชาชนที่มาใช้บริการ
แต่ว่าอาการของทั้งสองคนตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกจักรินทั่วสุภาพผู้กำกับการสพบ้านฉาง
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาได้ยินเรื่องนี้
ได้รับทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าเกิดขึ้นจริงอย่างแรกเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าเกิดจากความประมาท
มีการเรียกตัวร้อยตำรวจตรีนิคม
ซึ่งเป็นคนที่ทำปืนลั่นเนี่ยเข้ามาสอบสวนแล้วแต่ว่ายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆค่ะ กำลังจะถอดเข้าห้องน้ำฮะถอดเข็มขัดถอดอะไร แล้วไอ้อาวุธปืนที่อยู่ร้อยอยู่ในเข็มขัดด้วยเนี่ยยี่ห้อก๊อกเนี่ยซึ่งมันไม่มีเซฟมันหล่น หล่นอยู่บนโต๊ะเนี้ยโต๊ะ หล่นเสร็จมันก็เลยลั่นทะลุ ฝาผนังไปนะครับแล้วไปโดนไปโดนไหล่ของน้องพนักงานคนแล้วก็โดนลูกค้า
ลูกค้าด้วยนิดหนึ่งเบื้องต้นอาการไม่เป็นไรมากครับ ปืนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นปืนประจำกายของร้อยตำรวจตรีนิคมปั้นเอี่ยมเป็นรองสารวัตรจราจรสภ.ครับบ้านฉางเป็นปืนพกสั้นยี่ห้อกล็อกขนาดเก้ามม ในขณะที่เกิดเหตุก็คือปืนนี่อยู่กับเอวอยู่กับเอวแล้วหลังจากนั้นจะเข้าห้องน้ำก็เลยปลดเข็มขัดออกวางไว้ที่โต๊ะแต่ ปืนแต่เข็มขัดเนี่ยเขาไหลลงจากโต๊ะไปตกที่ครับ
ทำให้ปืนลั่นเนี่ยนะคะ แล้วหลังจากเกิดเหตุนี้ไปแป๊บเดียวค่ะ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะชมรมนักยิงปืน
กลุ่มที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับปืนเนี่ยนะคะ
รวมทั้งผู้ที่ใช้ปืนยี่ห้อกล็อกออกมาระบุบอกว่า
ปืนยี่ห้อนี้ผลิตโดยบริษัทกล็อกเป็นผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ในประเทศออสเตรีย
ระบุว่าปืนกล็อกเนี่ยมีระบบเซฟตี้หรือระบบป้องกันปืนลั่นไว้ดีกว่ายี่ห้ออื่น
ออกมาแบบนี้คือดีกว่ายี่ห้ออื่น
หลังจากนั้นนอกจากระบุแบบนี้แล้วก็มีการทำคลิปทดสอบการทำปืนกล็อกขนาด เก้า มม ลนพื้นมาให้ดูด้วย
ไปดูสิคะว่าเวลาปืนกล็อกเก้ามมเขาหล่นตกพื้นเนี่ยปืนมันจะลั่นหรือเปล่า
ลือว่าตกแล้วลั่นความจริงแล้ว มันจะลั่นจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เอาตะกรุดมา
พร้อมนะ นี่เป็นกระสุน ลูกซ้อม เป็นก็ปกติเราก็จะใส่เข้าไป ลูกซ้อมเหรอ มันมีดินปืนนะ มีอะ ลูกซ้อม มี สอง เราจะให้ดูกัน หลายๆมุม

เราจะดูว่ากระสุนในนี้มันเป็นลูกปลอมหรือเปล่า โอเคนะเชื่อมั่นได้ในสมรรถภาพ
เขาทดสอบให้ดูแบบนี้เลย มันลั่นได้หรือเปล่า ถ้าสมมติว่า ครับ ว่ามันลั่นได้หรือเปล่า อ่าฮะ
มีการกดตัวเซฟตี้ไว้ถ้าตกพื้นเป็นการยืนยัน

ก็เป็นคลิปที่กลุ่มชมรมนักยิงปืนเขาทำออกมา
ด้านธนาคารไทยพาณิชย์ชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้น
ว่าการสอบสวนหาสาเหตุเป็นเรื่องของตำรวจ

ค่ารักษาพยาบาลของผู้บาดเจ็บทั้งหมดนะคะเพราะว่ามีทั้งประชาชนที่มาใช้บริการธนาคาร
และมีพนักงานของธนาคารเองที่ได้รับบาดเจ็บและก็จะอำนวยความสะดวกทุกด้าน
สำหรับการสอบสวนของตำรวจค่ะ ครับ